ก่อนเกมอุ่นเครื่องกับจีนในวันพรุ่งนี้ก็ซ้อมกันต่อเนื่องนะครับ
แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยก็มีช่วงพักในตอนเย็นซ้อมแค่มื้อเช้าครับ
ในช่วงพักมีคลิปมาฝากกันนี่ครับ
สุดยอดนักเตะอย่างชนะทิพย์สงกระสินนะครับ
เหมือนจะเป็นตัวแสบที่คอยแกล้งเพื่อร่วมทีมไปทั่ว
แล้วก็มีการให้นบพลพลคำนะครับเจ้าเป้
ซึ่งเคยเป็นอดีตนะครับรุ่นน้องของพาณิชยาการราชดำเนินเนี่ย
ร้องเพลงสถาบันนะครับก็มีคลิปนี้เนี่ยแชร์ในโซเชียลมีเดียเหมือนกันครับ
ร้องดี เพลงโรงเรียนเราอะเร็ว ลามเนิน ฟงเฟื่องเลืองลือ แล้วก็อะไรวะพี่ เกียรติเจือ
น้ำระเบือกองกอเกียงไกร

ตอนนี้เจอกัน ราชดำเนิน
ตบเออแรงๆดิ แรงๆสมน้ำหน้าชิโร่
ใครที่ได้ยินแต่เสียงนี่ไม่เห็นตัวนะครับพอเห็นตัวนี้งงครับสั่งได้ยังไงครับ
ชนะทิพย์สงกระสินครับก็ถือว่าเป็นตัวฮาจริงนะครับ
แล้วก็เล่นฟุตบอลนี่ฝีเท้าชะกาดชะกันมากในช่วงนี้
ย้ำโปรแกรมนะครับ ในเวลาหกโมงเย็นจะเริ่มเข้าสัญญาณทางหน้าจอไทยรัฐ
เกมแข่งขันหกโมงครึ่งนะครับ
ที่ราชมังคลากีฬาสถานครับ